คุณผู้ชมกลัวเรื่องผีไหมครับนะฮะเชื่อเรื่องผีไหมแล้วกลัวผีไหม
แล้วถ้าคุณผู้ชมหรือคุณวราพรก็ตาม ต้องขับรถตามรถคันนี้ตอนกลางคืนน่ะ ค่ะ
จะรู้สึกยังไงครับ มี่คิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าควรเล่นบนท้องถนนนะคะ
เพราะว่าถ้าใครขี้ตกใจมากหรือเป็นโรคหัวใจ แล้วรถคว่ำขึ้นมา
เจ้าของรถคันนี้ก็น่าจะไม่รู้นะคะว่าทำให้คนอื่นเกิดอันตรายบนท้องถน
เป็นยังไงฮะที่กลางวัน
ถ้ากลางคืนก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ
ถ้ากลางวันยังตกใจขนาดนี้แล้วถ้ากลางคืนไปเจอคนที่เขากลัวผีขึ้นมา
เจอแบบนี้ตกใจหักหลบเกิดอุบัติเหตุไหมล่ะ นะครับ
เจ้าของคลิปนะฮะรถคันหลังเนี่ยเห็นแล้วยังตกใจเลย
ซูมให้ดูเลยแล้วเอาไปลงติ๊กต๊อก โอ้โหข้อความบอกว่า
ไม่ควรเอามาแปะเลยควรมีกฎหมายจัดการ
ว่า เรื่อง แบบนี้ไม่ น่าควรเล่นบน ท้องถนนนะ คะ เพราะว่า นี่ รถติดยังตกใจ เลยถ้า ดึกๆขับมา เจอใกล้ๆ
ไม่ น่าจะ เป็นเรื่อง ดี ทีม ข่าวสอบถามไป ยัง ทนาย พัฒน์ครับถ้า ใครที่ตกใจ มากๆ หรือเป็นโรคหัวใจอะแล้ว รถคว่ำขึ้น มา
นะฮะอนุสรณ์อสุรพงศ์ ทนายพัฒน์บอกว่าโอ้ยกรณีนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายปีก่อน
จำได้ไหมล่ะขนส่งเคยออกมาเตือนแล้วบอกว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ผิดพรบรถยนต์ โทษปรับเนี่ยไม่เกิน สองพัน บาท
นี่ฮะอันนี้ภาพจากขนส่งนะครับที่ทำเป็นตัวอย่างนะฮะส่งมาเป็นตัวอย่างว่าที่มันผิดกฎหมายเนี่ย
คนอื่นคนอื่นนะครับอ้าวลองฟังท่านายว่านะฮะ
กรณีนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายนะฮะความผิดตามมาตรา สิบสอง ของพรบรถยนต์
อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้ใช้รถ
ใช้ถนนรายอื่นนะฮะโทษปรับนะฮะไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ
อ้างว่าเอ้ย กลัวคนไปสูงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ตัดไฟสูงใส่อย่างเงี้ยนะครับมันมันเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ไอ้ปรับสองพันนั้นโทษเบื้องต้นนะ
ถ้าเขาตกใจหักหลบแล้วไปเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ค่ะ โอ้โหค่ะแต่เห็นแบบนี้ก็ โทษคุณหนักกว่านี้นะ โอ้
น่าตกใจจริงๆ อะแต่รู้แล้วว่าอันนี้คือไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อย่าไปหาทำครับ